ท่านผู้ชมครับที่กำแพงเพชรนะฮะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเด็กนักเรียน
ซึ่งเรียนอยู่ป หกนะ กับโรงเรียน เด็กเนี่ยเล่นกัน ค่ะ ปหก
เอาลูกวอเล็กบอลมาเล่นแล้วมันไปโดนกล้องวงจรปิด ก็ตามภาษาเด็ก อ่า ค่ะ
คงจะคิดว่าโอ้โหอย่างนี้กล้องเนี่ยจับหน้าเราไว้ได้แน่
ไปตัดสายฟงสายไฟกะว่ากล้องเนี่ยจะไม่เห็น
แต่มันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไงมันเห็นหมด นี่เห็นไหมฮะ มันเห็นหมด
อ๋อนี่ไงน้องไปตัดสายสีขาวๆนั่นใช่ไหม คิดว่าที่เราเล่นวอลเลย์บอลกันแล้วมันมาโดนตัวกล้องแล้วมันพังมันหักเนี่ย เออ
ตัดสายไฟมันเลย จะได้ไม่รู้ว่าใครทำ มันเห็นนะคะ แต่มันรู้
เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันเห็นหมดแล้ว อืม มันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์
ในคอมพิวเตอร์ด้านใน ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นเพิ่มมาอีกก็คือทางผอโรงเรียนไปแจ้งความดำเนินคดีกับเด็กนะฮะ ค่ะ
แจ้งความเลยเหรอคะ เพื่อให้เด็กที่เล่นกันสองคนเนี่ย
ต้องมาชำระ ค่าเสียหายค่ากล้องวงจรปิด

ผู้ปกครองของเด็กคนหนึ่ง ยอมจ่ายค่าเสียหายให้แต่อีกคนไม่ยอมค่ะ
เอ้า อ้าว เนี่ยมันเป็นเรื่องเลยทีเนี้ย ที่กำแพงเพชรนะครับ
เพจสายใหม่ต้องรอดโพสต์ภาพหมายเรียกเอาไว้นะฮะ
หมายเรียกเด็กนะคุณอรัชพร ใช่ พร้อมกับข้อความบอกว่าเด็กปหก โอ้
ผอโรงเรียน แจ้งความดำเนินคดีเด็กป หก หลังเล่นบอลไปโดนกล้องวงจรปิด
แต่เด็กกลัวความผิดจึงไปตัดสายไฟจนขาด
น่าจะคิดว่าจะได้ไม่เห็นหน้าตัวเอง นี่นะฮะ อืม
ภาพกล้องวงจรปิดกับสายไฟที่ขาด ทางโรงเรียนเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุแล้วรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะนะเพราะเขาเห็น ภาพไง ค่ะ
เขาก็แจ้งไปยังผู้ปกครองของเด็กนักเรียนผู้ชายทั้งสองคน
บอกว่าเนี่ยลูกเนี่ยมาทำกล้องวงจรปิดโรงเรียนเสียหายนะ
ต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดเป็นเงิน สามพันสามร้อย บาท
อืม เด็กสองคนก็คนละครึ่ง สามพันสามร้อยหารสอง
ก็คนละหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท มีเด็กคนหนึ่งผู้ปกครองจ่ายเรียบร้อย
ค่ะอ่าแต่เด็กอีกคนนึงสมมุติชื่อน้องมะพร้าวก็แล้วกัน
ผู้ปกครองเขาบอกไม่จ่าย ไม่จ่ายเหรอคะ?
เพราะเขาเชื่อว่าลูกเขาไม่ได้ทำ ทางโรงเรียนทางผอเลยบอก อ้าว
ก็เลยต้องจำเป็นต้องแจ้งความดำเนินคดี อ๋อนี่คือสาเหตุที่แจ้งความ
เพราะไม่มีคนมาชดใช้ค่าเสียหายท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อย
นะก็อยากฟังทั้งสองฝั่งนั่นแหละ ว่าเออตกลงมันยังไงกันแน่ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปนะฮะที่ ที่กำแพงเพชรเนี่ยฮะท่านผอโรงเรียนนะฮะที่เกิดเหตุ
พอสมชายศรีศุกร์ พอสมชายเล่าอย่างนี้ฮะ เด็กนักเรียนสองคนเนี่ย
วันเกิดเหตุเขาเล่นวอลเล็บอลกันนะเป็นลูกวอลเล็บอล แล้วลูกวอลเล็บบอล
มันกระเด็นมาโดนกล้องวงจรปิดของโรงเรียนจนพังเสียหายนี่ท่านผอบอกภาพจากกล้องวงจรปิด
มันบันทึกเอาไว้ ทีนี้พอลูกวอลเลย์บอลมันไป มันไปโดนกล้องวงจรปิดเสียหายเนี่ย
เด็กก็กลัวความผิด เลยไปเอาไม้เนี่ยมาตี แล้วก็มาตัดสายไฟของกล้องวงจรปิด
ซึ่งมันเป็นสายไฟสายสัญญาณ เพราะเด็กคงมองว่าถ้าเกิดสายมันขาดไปแล้ว
ปลั๊กมันขาดไปแล้วเนี่ย คงจะตรวจสอบไม่ได้แล้วล่ะ อืม จะได้ไม่รู้ว่าใครทำ อ่า
อยากจะปกปิดความผิดแต่กล้องวงจรปิดน่ะมันบันทึกไว้ได้หมด ค่ะ
นี่นะฮะกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เห็นไหม แล้วเดี๋ยวจะมีเด็กสองคนถือไม้ยาวผ่านมา
แล้วสัญญาณกล้องมันก็จะตัดไป นี่นักเรียนสองคนนะ นี่
ไม้คนละคนละอันเลยนี่
ก็คงจะปรึกษากันตามภาษาเด็ก
เอายังไงดีตัดเลยไหม
ต้องไม่ให้ใครเห็นว่าใครมาทำลูกวอเล็กบอลกระเด็นโดนกล้อง
เดี๋ยวโดนครูตีเดี๋ยวโดนครูดุแน่เลย
ถือไม้มาตีกล้องตีสายฟงสายไฟจนขาดเนี่ยนะฮะ
ทีนี้การแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับผอโรงเรียนบอกว่า
ก็เนื่องจากเด็กคนหนึ่งผู้ปกครองของเขาเนี่ยยืนยันว่าไม่ชดใช้
บาทคนละ๑๖๕๐เด็กคนหนึ่งผู้ปกครองชดใช้
อีกคนนึงผู้ปกครองบอกว่าลูกชายเขาไม่ได้ทำไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ขอชดใช้ ทางโรงเรียนบอกไม่รู้จะทำยังไง
ก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอน
ซึ่งเป็นความเห็นร่วมกันระหว่างผู้บริหารโรงเรียน นะ
ทางฝ่ายปกครองแล้วทางตำรวจด้วยไม่ได้ต้องการให้เด็กติดคุก
แต่เพื่อหยุดพฤติกรรมและป้องปรามไม่ให้เกิดการเรียนแบบ
ก็คือเด็กทั้งสองคนยอมรับหมดแล้วครับ แล้วในเมื่อตกลงกันแล้วอีกคนนึงจ่ายอีกคนนึงคือยังไม่พร้อมที่จะจ่ายถูกไหมครับ ก็พร้อมครับ
เขาก็พร้อมในวันรุ่งขึ้นวันต่อมาเขาพร้อมแต่ว่าพอดีพ่อเขามา ก็เลย ปฏิเสธการรับผิดชอบ ปฏิเสธการรับผิดชอบ
เขาให้เหตุผลว่ายังไง เขาบอกว่า
เขาบอกว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
คือต้องการป้องปรามใช่ไหม อ่าใช่ครับ
คือถ้าสมมติว่าถ้าเราปล่อยไปแบบนี้ อนาคตข้างหน้ามันก็ทำให้การปกครองหรือว่าการปรับปรุงพฤติกรรมมันจะแปลงไป
หลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมัน

จริงแล้วมันมีอะไรที่มันเหนือกว่าที่เรายังไม่รู้ไหมครับ

ก็คือเขาจะมีพฤติกรรมที่ ก้าวร้าวหน่อย
พวกไป ทำพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ข้างนอก
พฤติกรรมเขาแบบทำซ้ำ
เท่ากับว่าน้องมะพร้าวก็อยู่ในในในในกลุ่มด้วย

ตัวพอเองกดดันไหมโดนสังคมโจมตีขนาดนี้ มันโดนไปแล้วไง

ทีแรกน้องที่ชื่อมะพร้าวเนี่ย

พอวันรุ่งขึ้นพ่อมาบอกเอาไม่จ่าย
มันก็เลยมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
ขณะเดียวกันแม่ค้าสหกรณ์ของโรงเรียนนะครับ
บอกว่าที่ร้านสหกรณ์เนี่ย
เคยถูกหนึ่งในเด็ก
ที่เกิดกรณีนี้ขึ้นเนี่ย
เข้ามาขโมยของในร้านถึงสามครั้งมาแล้วนะครับ
แล้วเด็ก พอมาขโมยของที่ร้าน

ซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อสองเดือนก่อนนะ

โอ้โหเด็กตัวเท่านี้เนี่ยทำไมทำได้ขนาดนี้
งัดร้านเพื่อที่จะเข้ามาขโมยของขนมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ทำลายสายกล้องวงจรปิดค่ะสายอินเทอร์เน็ต

ใช่ ครั้งแรกได้ของไปนะคะ

ไม่รู้จะพูดยังไงเลยมันสุดยอดคนแล้วอะค่ะ
อายุแค่นี้พี่ทำได้อะ

ที่ต้องปรับเงินคิดเงินเด็กเนี่ย
ไม่ใช่อะไรหรอกคือเด็กเขาคงไม่มีเงินมาจ่ายหรอก

ผู้ปกครองจะได้ช่วยอบรมหรือว่าดูแลบุตรหลานของตัวเอง

แต่ทีนี้พอมีผู้ปกครองคนหนึ่งไม่จ่ายบอกลูกเขาไม่ได้ทำ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงนอกจากไปแจ้งความ

อย่างนั้นเดี๋ยวก็ทำกันอีกเรื่อยก็ไม่มีใครรับผิดชอบ
ท่านผู้ชมครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโหมันจะไปใหญ่โตเด็กจะถูกแจ้งข้อหงข้อหา
ผู้ปกครองก็จะโดนด้วยเนี่ยนะ
ทางเขตพื้นที่การศึกษานะครับ
ทางพมจังหวัดสังคมสงเคราะห์จังหวัดกำแพงเพชรด้วย
พอโรงเรียนด้วยผู้นำท้องถิ่นด้วย

ผู้ปกครองของน้องที่ยังไม่ได้จ่ายสตางค์ด้วย
เลยต้องมานั่งล้อมวงคุยกันมาจับเข่าคุยกันว่าเออเราจะเอายังไงกันดีกับเหตุการณ์นี้
ซึ่งทางผู้อำนวยการโรงเรียนยืนยันว่า
ยังไงก็ต้องใช้หลักการของการดำเนินคดีจากทางตำรวจนะฮะ ค่ะ
ที่ไปแจ้งความไม่ได้หวังว่าจะเอาเด็กติดคุก
แต่ต้องการให้ตำรวจเนี่ยออกหมายเรียกผู้ปกครองของเด็กเนี่ยให้มารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
คือท่านผอยืนยันว่ายังไงก็คิดถึงอนาคตของเด็ก
แต่ผู้ปกครองไม่รับผิดชอบเนี่ยแล้วจะให้ผอทำยังไง
สุดท้ายหลังจากคุยกันอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ
ทางผู้ปกครองของน้องมะพร้าว ก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายที่ลูกชายได้ก่อเหตุเอาไว้
เป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ในส่วนที่ยังเหลืออยู่
และทางผอโรงเรียนก็ไปถอนแจ้งความเรียบร้อย
เรื่องมันเป็นแบบนี้ อืม
ก็ต้องดูไว้แหละว่าเวลาเราทำอะไรเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนถึงแค่เรานะ
มันถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะต้องช่วยกันสอดส่องดูแล